มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะครับกับเด็กสองคนที่เข้าไปกับแม่นะ
แล้วทางน้าเขาก็โพสต์ภาพเอาไว้นะครับ
เป็นภาพรถยนต์แล้วก็หลานที่ถูกทำร้าย
โดยระบุข้อความว่าใครรู้จักเจ้าของรถคันนี้ติดต่อผมด่วนครับ
ใครรู้จักหรือรู้ที่อยู่ผมมีรางวัลให้ช่วยแชร์ด้วย
เรื่องราวก็คือประมาณว่าพี่สาวของเขาเนี่ยจอดรถอยู่
แล้วรถคันนี้มาจอดปิดข้างหน้า ค่ะ ก็ออกไม่ได้
ก็เลยมีปัญหากัน แต่ถ้ามีปัญหากับผู้ใหญ่
มาทำร้ายเด็กสองคนที่เป็นหลานเขาลูกของพี่สาวเขาเนี่ยทำไม
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงอายุสิบเอ็ดกับสิบสี่
ผู้ใหญ่ก็ว่ากันด้วยเรื่องของผู้ใหญ่สิทำไมต้องมาทำร้ายเด็กด้วย ใช่ประมาณ
ก็เลยบอกว่าให้ช่วยตามหารถคันนี้หน่อย
เป็นสาวธอมที่มากับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ทีนี้พอโพสต์ไปนะครับคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
ว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
โดยบอกว่ารถคันนี้เนี่ยที่มาจอดปิดหน้ารถของพี่สาวของเขาแล้วมีปัญหากัน
ส่วน แม่ของเด็กนะครับทางผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปจนเจอแล้วก็ได้พูดคุยด้วยนะครับ
แม่ของเด็กเนี่ยอายุสามสิบแปดปีนะ
บอกว่าลูกสาวเนี่ยอายุสิบสี่ลูกชายอายุสิบเอ็ดตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอบางชัน
ถูกสาวธอมกับผู้หญิงคนหนึ่งทำร้ายร่างกายที่หน้าโรงเรียนในเขตคลองสามวากรุงเทพนะครับ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่บางชัน แม่บอกว่าวันเกิดเหตุนะครับ
พาลูกสาวที่เพิ่งจบชั้นมสอง และลูกชายที่เพิ่งจบชั้นปหกไปรับ ใบเกรดที่โรงเรียน ค่ะ
ตอนนั้นก็กำลังจะขับรถออกจากข้างทางที่จอดไว้ริมถนนตรงข้ามโรงเรียน
แล้วก็ถอยเข้ามาจนเกือบติดหน้ารถ เคยเจอไหมเราจอดอยู่ข้างทางแล้วพอเราจะออกแล้วออกไม่ได้
ใช่ มีมีรถมาจอดแทบติดอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็แล้วแต่ จริง
อันนี้แม่เขาบอกนะเพราะว่าภาพเนี่ยมันเห็นตอนตอนท้ายเหตุการณ์แล้วมันไม่เห็นว่าตอนเริ่มต้นเป็นยังไง
เป็นภาพนิ่งนะครับ แม่บอกว่าทีนี้พอออกไม่ได้เลี้ยวออกไม่ได้ก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อให้รถที่มาจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยรู้ว่าจะออก
รถคันนี้ก็ขยับไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วคนขับที่ลักษณะเป็นธอมพร้อมกับผู้หญิงก็ลงมาจากรถ
แล้วมองมาที่รถของตนด้วยท่าทางไม่พอใจเหมือนกับพูดอะไรบางอย่างด้วย
ซึ่งทั้งคู่ก็พยายามจะข้ามถนนตรงนั้นนั่นแหละ ทั้งทั้งที่รถตนยังเลี้ยวออกไม่ได้
ตนก็ยังแปลกใจอยู่ว่าตรงนั้นก็มีสะพานลอยทำไมไม่ไปข้ามสะพานลอยด้วยอันนี้สองเรื่องเลยนะที่เขาตั้งข้อสังเกต
แล้วทั้งคู่ก็ข้ามถนนไปพร้อมกับหันกลับมาตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและชูนิ้วกลางให้
แม่เขาบอกว่าเขาก็ติดใจว่าเฮ้ย เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะทำไมต้องมาด่า
พอเห็นว่าทั้งคู่เดินเข้าไปในโรงเรียน ก็เลยเกรงว่าลูกของเราสองคนก็เรียนโรงเรียนนี้
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยววันข้างหน้าจะไปเจออะไรกันอีกไหมนี่ร่องรอยที่ลูกเขาถูกทำร้ายแล้วตัวแม่ถูกทำร้ายนะ
ก็เลยตามไปแม่บอกว่าก็เลยข้ามไปที่โรงเรียนไปรออยู่ที่หน้าป้อมรอปภเพื่อจะเจอกัน
แล้วทั้งคู่ก็เดินออกมาก็พยายามถามว่าเออทำไมต้องทำแบบนั้นแบบนี้
แต่อีกฝ่ายนึงพูดจาหยาบคายใส่ ลูกสาวที่อยู่ด้วย ก็เลยบอกว่ามาว่าแม่หนูทำไมแม่หนูไม่ผิดนะ
อันนี้แม่เขาบอกนะลูกสาวก็บอกกลับไปว่ามาว่าแม่หนูทำไมแม่หนูไม่ผิดนะคุณนั่นแหละที่เป็นฝ่ายผิด
ทีนี้ฝ่ายธอมก็ด่ากลับมายังเด็กแล้วก็ตรงเข้ามาทำร้ายตัวแม่
แล้วทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นไวมาก ถูกทำร้ายกันแบบชุลมุนวุ่นวาย
ก่อนจะได้ยินเสียงลูกร้องตะโกนว่าอย่าทำร้ายแม่แล้วลูกก็ถูกทำร้ายด้วย
จนทั้งลูกชายลูกสาวถูกทำร้ายทั้งคู่ อ่าอันนี้ฝั่งของครอบครัวที่เขาเจอเหตุการณ์นี้เขาบอกนะ โอ้โห
แล้วทั้งคู่เนี่ยพอทำร้ายทั้งแม่แล้วก็เด็กทั้งสองคนแล้ว ธอมกับผู้หญิงคนนั้นก็รีบเดินหายหนีไป
เพราะว่าลูกสาวกับลูกชายที่เข้าขวางเนี่ยแล้วมีคนเห็นมาถ่ายคลิป
มืดชุนละมุนอะเสียงลูกเราแม่แม่อย่าทำแม่หนูแบบโอ้
คือแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่าพอถูกรุมทำร้ายเนี่ยมีคนตะโกน
บอกว่าพอแล้วพอแล้วถ่ายคลิปไว้นะทั้งคู่ก็เลยรีบเดินหนีไป
ธอมกับเพื่อนสาวก็ไม่รู้ว่าคนถ่ายคลิปเขามีคลิปได้ถ่ายจริงหรือไม่รู้ว่าตะโกนเพื่อระงับเหตุ
ลูกชายนี่ก็มีรอยเท้าเต็มตัวเพราะโดนถีบส่วนลูกสาวก็ถูกต่อยเขาที่เบ้าตาซ้ายอย่างแรง
มีรอยถูกเล็บขวนเป็นแผลถลอกก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็พาไปแจ้งความไว้ที่สอนอบางชัน
ตอนนี้ก็เลยกำลังตามหาตัวกันอยู่ว่าทั้งสองคนนี้คือใครนะ
ทั้งสาวธอมกับเพื่อนสาวนะครับอ่าคนที่เขาเห็นในโพสต์ในสังคมออนไลน์เขาบอกว่าบางคนเขาก็ส่งข้อมูลมาให้ทางเจ้าของคลิปอะอ่า
เจ้าของภาพถ่ายไม่ใช่คลิปเจ้าของคนที่โพสต์ภาพถ่ายรถคันนั้นบอกว่านี่ไงคือสองคนนี้คือแบบนี้แบบนี้ไงคนนี้คนนี้
ให้ข้อมูล ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ แล้วก็ต้องรอฟังว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะว่ายังไง แต่ก็สงสารเด็กอะ แน่นอนอะเด็กถูกทำร้ายแน่ใช่ไหม
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะบอกว่ายังไงว่าเออเรื่องราวมันเป็นแบบนี้จริงไหมคุณไปทำแบบนี้จริงหรือเปล่าก็ต้องรอฟัง แต่เรื่องราวเป็นยังไงก็ตาม